กับอะไรนะคะแต่บางคนบอกอาจจะไม่ดื่มกาแฟ
ทานอาหารไปเลยนะคะอย่างเช่นพวกอะไร

เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีร้านข้าวเหนียวหมูทอดมาแนะนำบอกเลยว่า
แค่เห็นแล้วก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
ไปกันที่ร้านนี้ให้ดูกระบวนการ
ให้ดูขั้นตอนการทำหมูทอด
ลงกระทะน้ำมันเดือดปุด
หมูทอดร้านนี้นะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าขายมานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
ร้านอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านซีที่พาร์ค
บอกเลยว่าอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ต้องประกาศยิ่งใหญ่หน่อย

ไปพบกับเจ้าของร้านที่กำลังทอดหมูทอดไก่ทอดกุ้ง
เนี่ยนะคะก็คือคุณจินดาหอมนวล

เจนีเนี่ยเป็นอดีตพนักงานโรงงานค่ะ
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการขาย

โดยการเอารถนะเอารถมาดัดแปลงเป็นร้านขายหมูทอดแทนนะคะ
ปราจีนบุรีจริงแล้วก็มามีเมนูหลากหลายเห็นไหมคุณดู สิคะ พูดดังๆ หน่อยนะ
มีกุญเชียงมีหมูทอดมีเมนูเกี่ยวกับทอดเยอะแยะไปหมด
กุ้งกระเทียมหมูยอกระเทียมลาบหมูก็มี หลากหลาย
เลือกตามอัธยาศัยและนี่ค่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือน้ำจิ้มแจ่ว
เนี่ยคนให้ดูเลย เนอะมันเป็นเอกลักษณ์จริงนะ ชอบมากอะ
ถ้าจะกินพวกเมนูทอดแบบนี้ต้องน้ำจิ้มแจ่วลักษณะแบบนี้
แบบจะตัดเลี่ยนอะ คุณดูดิเขาราดไปเลย โอ้เค็ม ราดเลยคลุกมาเลยค่ะ
แล้วห่อใส่คู่กับข้าวเหนียวร้อนทานกันยามเช้าแบบนี้
สีสดชื่นทีเดียวแล้วไม่แค่นั้นนะคะ
เขายังมีหมกหน่อไม้หมกไก่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าด้วย
ชอบมากเลยหมกหน่อไม้เนี่ย เนาะมันก็หอมดีแล้วก็เครื่องเทศเยอะนะคะ
อร่อยกันมากมายทีเดียว โอ้โห
เวลาไปสั่งหมูทอดนะหมูกรอบอย่างนี้นะ

เออไอ้ที่แบบว่าเป็นเหมือนเศษแป้งที่ทอดมาด้วย

ยอก เออตกอก
ตกใจน้องใบตองพูดถึงของกิน จ้าทอดอะ
ใช่ไหมแป้งแป้งทอดอะ เออกรุบกรับกรุบกรับ แป้งที่ทอด

ไม่ใช่ขนมสิกินกับข้าวเหนียว
ใช่ไหมคะอร่อยแค่นั้นก็อร่อยแล้วอะเพราะเขาก็จะมีสูตรแป้งเฉพาะปรุงมาแบบอย่างดีอะ
ไม่รู้ใส่อะไรบ้างแต่มันอร่อยจังเลยอะทำไมไม่เหมือนที่บ้านทำอย่างอะไรอย่าง
เพราะฉะนั้นร้านนี้ก็เลยทั้งขายดีนะคะแล้วก็ขายมานานกว่าสิบปีแล้ว
ปราจีนบุรีนะคุณผู้ชมปลาจีนค่ะใครอยากจะแวะเวียนไปหาซื้อก็ไปกันได้
เป็นร้านดังเนี่ยเราขึ้นเบอร์โทรให้ละ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า เก้า โทรถามก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจะสั่งมากรุงเทพดิฉันว่า ก็ก็คงจะนานหน่อย ไม่ได้นานอย่างเดียวนะจ่ายเยอะด้วยแหละ
ไม่ใช่ค่าหมูนะค่าส่งนี่แหละ แต่น่าทานจริง เออเขาหมักกันแบบโอ้เนาะ